คุณผู้ชมคะไปดูเหตุการณ์เรื่องของฟ้าฝนกันหน่อย

ถ้าจะไปเที่ยวทะเลก็ต้องระวังสังเกตแล้วดูให้ดี

คลื่นลมแรงใช่การเตือน
แล้วคลื่นสูงจะเป็นอันตรายได้

เขาไปเที่ยวไปเล่นน้ำทะเลกัน
ปรากฏว่ามีหนึ่งในกลุ่มนี้จมน้ำ

คุณผู้ชมแต่น้องอายุสิบห้านี้ได้รับการช่วยเหลือขึ้นมา

แต่ว่าตอนนี้เป็นวินาทีชีวิตนะ
จริงขอดูคลิปนี้ได้ไหมฮะ
เมื่อกี้จริงแล้วเป็นช่วงที่เด็กกำลังจะจม

นี่ครับเป็นช่วงที่พลเมืองดี
ซึ่งเอาเซิร์ฟบอร์ดลงไปช่วยขึ้นมาได้หนึ่งชีวิตนะ
แต่อีกหนึ่งชีวิตถูกคลื่นซัดจมหาย

แล้วพลเมืองดีท่านนี้อย่างที่พูดถึงเนี่ยนะคะ
ก็คือเป็นพลเมืองดีที่อยู่ในร้านอาหารตรงนั้นนั่นแหละค่ะ

ซึ่งน้องจมน้ำกันอยู่
แล้วก็สามารถช่วยขึ้นเหลือมาได้คุณผู้ชมคะ

ทั้งหมดเนี่ยคือไปกันหกคน
ใช่ลงเล่นน้ำหกคนแต่ว่าไปด้วยกันทั้งหมด
กวนใหญ่เนี่ยสิบหกคน สิบกว่าคน

แล้วก็เป็นทั้งรุ่นพี่รุ่นน้องของสถาบันนะฮะ
ใช่ค่ะแต่อย่างที่บอกค่ะว่าในขณะที่มีน้องคนหนึ่ง
อายุเพียงแค่สิบห้าจมน้ำลงไป
ตัวทางด้านของลูกพี่ลูกน้อง

พยายามจะลงไปช่วยน้องอายุสิบห้าคนนี้
ซึ่งน้องคนนี้ที่เป็นลูกพี่ลูกน้องกันอายุ ยี่สิบ ปี
หลังจากนั้นดูท่าไม่ดีก็เพื่อนคนอื่นก็ลงไปช่วยด้วย
กลายเป็นว่าจมน้ำกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ
น้องอายุสิบห้าเนี่ยรอดขึ้นมาได้ก็จริงค่ะ
แต่คนที่ศูนย์หายไปก็คือลูกพี่ลูกน้อง
คนที่ลงไปช่วยอายุยี่สิบปี

ใช่ค่ะน้องสันนายนัทภูมิทองค่ะนายนัทภูมิแก้วทอง

เจ้าหน้าที่เนี่ยไปถึงพอรับแจ้งเหตุ

แต่อย่างที่บอกว่าน้องจมน้ำศูนย์หายไป

ทางด้านของเด็กชายเอนามสมมุตินะคะ

ก่อนเกิดเหตุเขากับเพื่อนหกคนไปเล่นน้ำแหละ
ระหว่างนั้นเนี่ยเพื่อนคนหนึ่งชื่อเต้อายุสิบห้า
ทำท่าเหมือนจะจมน้ำก็เห็นท่าไม่ดี

บอกให้เข้าไปช่วยพี่สันก็เลยพยายามจะเข้าไปช่วย
พี่สันนี่น่าจะเป็นเหมือนพี่ใหญ่สุดนะ

น้องเต้เนี่ยที่ถูกระบุว่าจมน้ำคนแรก
เพื่อนสี่คนกำลังพยายามจะช่วยเต้

เพราะคลื่นลมคลื่นทะเลมันแรงมาก
ก็เลยเต้กับซันกลายเป็นจมน้ำไป
แล้วพี่พลเมืองดีอย่างที่บอกนี่แหละค่ะ
ชื่อว่าคุณอติชาติเจมะอายุ ยี่สิบแปด ปี
เป็นเจ้าของร้านอาหารจ๊ะแดงนะคะ
พอเห็นว่ามีคนมาร้องขอความช่วยเหลือ
ก็เลยใช้เซิร์ฟบอร์ดลงไปช่วยเหลือน้องเต้

เอาไว้ได้ส่วนน้องสันเนี่ยหมดแรงแล้วจมน้ำสูญหายไปค่ะ
ทางด้านคุณอติชาติเล่านะคะว่าตอนนั้นเขาอยู่ที่ร้าน

ก็เลยรีบเอาเซิร์ฟบอร์ดออกไปช่วยค่ะ
แล้วที่สำคัญแถวนี้นะเกิดเหตุบ่อยด้วย

ตัวคุณอติชาติเองนะเล่าให้ฟังบอกที่ผ่านมานะ
ผมช่วยมาสิบชีวิตแล้วนะ

ชีวิตที่จมลงไปแล้วผมช่วยมาได้นะครับ
คราวนี้ก็ช่วยมาได้คนหนึ่งคือน้องเต้อายุสิบห้า
แต่น้องสันอายุยี่สิบผมช่วยไม่ได้จริง
มีเด็กที่กำลังจะจมน้ำกี่คน
ใช่ค่ะนะคะแล้วที่สำคัญอย่างที่บอกแล้วค่ะ

นอกเหนือจากมีเหตุแบบนี้เกิดขึ้นบ่อย

แล้วก็ยังไม่ใส่เสื้อชูชีพกันด้วยนะ ปกติก็เล่นเล่นเซิร์ฟเซิร์ฟเซิร์ฟที่ทะเลอยู่แล้วครับ เลยมีความรู้นิดนึง ก็เลยพาเซิร์ฟลงไปครับให้เด็กได้เกาะ แล้วก็ได้ว่ายน้ำพาเขา
เรานี่ช่วยมาได้สอง ตอนนั้นอาการเป็นยังไงบ้าง ใช่ครับ น้องก็ เกือบจะหมดแล้วอะ สุดท้ายเหมือนกันน้องบอกว่า คือเอ็นแต่มือแล้วอะ ใช่ดำผุดดำผุดดำผุดใช่ใช่ เกือบจะหมด เมื่อวานนี้เกิดเหตุตั้งแต่สี่โมงเย็นใช่ไหมครับ
เจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะ หาร่างของน้องสันให้เจอนะฮะ
กระทั่งฝนมันตกลงมาอย่างหนักคุณผู้ชมฮะ
คลื่นมันก็แรงขึ้นเรื่อยจนกระทั่งหัวค่ำนะครับ
ทุ่มหนึ่งสองทุ่มเนี่ยโอ้โหดูสิ

เจ้าหน้าที่ไม่สามารถที่จะออกทะเลได้แล้วนะฮะ
ไม่สามารถส่งนักประดาน้ำลงไปได้แล้วนะครับ
จนกระทั่งห้าทุ่มคลื่นลมมันสงบลงนิดนึง
ก็พยายามลงไปค้นหาอีกรอบแต่ไม่เจอนะฮะ

เมื่อคืนนี้เจ้าหน้าที่ต้องยุติการค้นหาลงนะคะ
แล้วก็บริเวณชายหาดยาวอำเภอกันตรังจังหวัดตรังตรงนี้คุณผู้ชมค่ะ

ทีนี้เนี่ยทางด้านแม่ของน้องสันคนที่สูญหายเนี่ย
ก็บอกนะคะว่าเธอมีลูกชายสองคน
ลูกคนโตก็คือน้องสันนี่แหละ
ลูกชายเนี่ยบอกเอาไว้บอกเดี๋ยวจะกลับบ้านมาทำบุญใส่บาทกันนะแม่
ไม่คิดจริงว่าจะมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้

เจ้าหน้าที่เลยต้องมีการวางแผนในการค้นหาใหม่อีกครั้งนะคะ
หลังจากที่เมื่อคืนนี้มีการนำเรือตรวจการของอุทยานสองลำ

รวมทั้งพื้นที่เป้าหมายที่คาดว่าผู้สูญหายน่าจะอยู่บริเวณนั้น

พบร่างของน้องสันแล้วค่ะ
โดยร่างของน้องสันนั้นถูกคลื่นทะเลซัดขึ้นมาอยู่บนหาดบ้านหาดยาว

ห่างจากจุดเกิดเหตุเนี่ยสักประมาณสองกิโลเมตร

และแน่นอนก็ต้องมีการส่งร่างของน้องสันไปชนสูตรพลิกศพ
ญาติมารับไปประกอบพิธีทางศาสนา
ก็ปฏิหารไม่มีจริงนะคะ

ก็ชาวบ้านเขาเชื่อกันแบบนี้นะคุณผู้ชม

แล้วก็ชอบจะมีมักจะมีคนมาจมน้ำเสียชีวิตแบบนี้บ่อยครั้ง
แต่เราอยากให้ไม่ประมาทด้วยนะ

ติดใจเรื่องของการเตือนของหน่วยงานนะคุณ
ทงแดงที่มันอาจจะไม่เห็นชัดหรืออะไรก็ตามเนี่ยครับ
วันนี้ทางเจ้าหน้าที่ออกมาชี้แจงตั้งแต่เช้าแล้วเหมือนกัน
บอกว่ามีการปักทงแดงเป็นระยะให้เห็นแล้ว

ห้ามลงเล่นน้ำโดยเด็ดขาดถ้าเขามีธงแดงปักอยู่นะครับ
เกิดเหตุหลายที่แล้วเนอะระยองเอ่ยภูเก็ตเอ่ย
แล้วก็มาที่นี่ตรังสามเคสติดติดกันภายใน สามสี่ วันนี้